พาเข้าไปนอนพักเท่านั้นครับ
จากกรณีที่นางสาวอินทุออนดีบุคคำอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ได้ร้องทุกข์กับตำรวจสนประหลโยธินบอกว่า
ถูกคนขับแท็กซี่พาเข้าม่านรูดอยู่ในซอยลาดพร้าว๒๑
เพื่อกระทำอนาจารย์แล้วก็ลักทรัพย์ด้วย
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ตำรวจก็สืบไปสืบมาจนทราบว่าคนขับเนี่ยคือนายอดิเรก
เลิศลบอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

คนนี้ก็จับกลุ่มก้มหน้าก้มตามานะฮะ
พบว่าเป็นคนเดียวกันกับในภาพนะครับก็รวบตัวมา
รวมทั้งเรื่องของหลักฐานที่มีนะฮะไปขอสาร

หลังตำรวจทราบว่าเลขทะเบียนแท็กซี่คันดังกล่าวเป็นรถรุ่นใหม่นะครับ
ว่าแท็กซี่คันที่ขับออกไปโดยผู้หญิงก็ยังอยู่ในห้องเลยนะ

คุณแอลที่เป็นผู้เสียหายเขาก็ไปขอดู
พอรู้หมายเลขทะเบียนมันก็เลยตามสืบง่าย

เขาก็เลยโทรไปเรียกแท็กซี่คันที่ก่อเหตุนี่แหละ
ให้ไปรับที่สนประหลโยธิน

ตอนที่โทรไปเรียกนี่คือเกือบตีหนึ่งแล้วนะคุณ

ทีนี้พอมาถึงตำรวจก็แสดงหมายสารจับกลุ่มทันที
คนร้ายมาหาหน้าสอนออย่างนี้ก็จับได้บริเวณหน้าสอนอพหลโยธินนี่แหละครับ
ไม่ได้พยายามข่มขืนผู้เสียหายแต่อย่างใด
แค่ยอมรับว่าในคืนที่เกิดเหตุเนี่ย
ได้รับผู้เสียหายจากร้านอาหารย่านราชพฤกษ์
เมื่อใกล้ถึงที่หมายพยายามถามว่าจะให้ไปส่งที่ไหน

ไม่มีสติก็เลยเลี้ยวเข้าโรงแรมซะเลย
เพื่อให้ผู้โดยสารไปนอนพักเท่านั้น
ยังไม่ได้ทำอะไรผู้เสียหายเพราะว่าผู้เสียหายตื่นขึ้นมาก่อนพอดี
อันนี้เป็นคำให้การของคนขับแท็กซี่นะครับ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุเกินกว่า สิบห้า ปี
โดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยบุคคลนั้นอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถขัดขืนได้และลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ทางด้านของนางสาวอินทุออนผู้เสียหายก็มอบช่อดอกไม้ให้กับตำรวจ
ขอบคุณตำรวจที่ติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้เร็วมาก
พร้อมทั้งยอมรับผิดที่เธอนั้นมึนเมาจนขาดสติ
แต่ก็ฝากเตือนไปยังผู้หญิงที่ใช้บริการแท็กซี่นะครับว่าตอนขึ้นเนี่ยให้ถ่ายทะเบียนรถเอาไว้
ส่งไปให้กับญาติหรือเพื่อนคนรู้จัก
ถ้าหากจะดื่มเมาอย่าขาดสติต้องมีสติด้วย

ขอบคุณท่านผู้บัญชาการนครบาลทุกท่านนะคะแล้วก็พี่ๆตำรวจทุกท่านที่และพี่ตำรวจชุดสืบนะคะที่

กรณีนี้เป็นกรณีที่เป็นอุทาหรณ์สอนผู้หญิงทุกคนนะคะ
ส่วนตัวแอลก็ยอมรับในสิ่งที่แอลเมาและไม่มีสติ
และที่แต่งตัวล่อแหลมอันนี้คือแอลก็ยอมรับผิดนะคะแล้วก็
ส่วนความพูดหรือว่าอะไรแล้วแต่แอลแอลก็น้อมรับ

แล้วก็อยากให้กรณีนี้เป็นเหมือนแบบว่าบทเรียนให้กับผู้หญิงทุกคนว่า
จะเมายังไงก็แล้วแต่ขอให้มีสติ
แล้วก็ถ้าขึ้นแท็กซี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ถ่ายทะเบียนกทไว้แล้วก็ส่งให้คนที่
บ้านรู้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบอกให้ให้รู้อะค่ะ

คือคนร้ายกับผู้เสียหายพูดไม่ค่อยตรงกัน
ใช่เพราะว่าคนร้ายบอกว่าแค่จะพาเข้าไปนอนเฉย
แต่ผู้เสียหายบอกว่าเขาถูกทรายซอกคอด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ฝ่ายผู้ชายเนี่ยถอดชุดด้วย

จากนั้นพนักงานสอบสวนสนพหนโยธิน
ก็ควบคุมตัวนายอดิเรกโชเฟอร์แท็กซี่
ยื่นคำร้องขอฝากขังต่อสารผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง สี่ เมษายน
เนื่องจากว่ายังคงต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
รอผลการตรวจสอบลายนิ้วมือแล้วก็อื่นด้วย
โดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกัน

สารพิจารณาคำร้องและสอบถามผู้ต้องหาแล้วไม่คัดค้าน
อนุญาตให้ฝากขังได้
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไม่มีญาติมาเลยนะครับสำหรับผู้ต้องหา
ไม่ได้มีการไปยื่นคำร้องไม่มียื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวแต่อย่างใด
ก็เลยมีการนำตัวเข้าควบคุมไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันทีครับ